สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
เริ่มกันที่เรื่องราวของการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ชิงแชมป์เอเชียกันก่อนครับ
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดวันนี้มีการแถลงความพร้อมครับ
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับพร้อมด้วยนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ มี สิบห้า ทีมเข้าร่วมครับ
จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันวอเล็กบอลหญิงอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเจ็ด ต่อไปครับ
ในส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับไทยรัฐทีวีพร้อมที่จะนำเสนอตามมาตรฐานของสถานีนะครับทั้งคุณภาพของภาพเสียงกราฟิกรวมถึงทีมผู้บรรยายครับ

จะคัดกีฬาคุณภาพนะครับ ซึ่งมั่นใจว่า ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์คุณภาพที่น่าติดตามชมเป็นอย่างมากครับ
ส่วนทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีตอนนี้ก็เตรียม
ตัวคัดผู้เล่นจาก สิบเจ็ด คนนะครับให้เหลือ สิบสอง คนสุดท้ายในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้
วันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งไทยรัฐทีวีนะครับจะถ่ายทอดสดทั้งสองรายการครับ
ทั้งนี้นะครับนายชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนนั้นก็มีตัวเลือกในใจแล้วเจ็ดคนนะครับ
ส่วนห้าคนที่เหลือจะตัดสินใจในการเก็บตัวช่วงสุดท้าย
ซึ่งตำแหน่งที่ต้องการคัดเป็นพิเศษก็คือตำแหน่งบอลเร็วครับ
ที่เรียกมาดูฟอร์มถึงหกคนครับ

ทีมสาวไทยนะครับแพ้ให้กับญี่ปุ่นเจ้าภาพไปศูนย์ต่อสามเซตครับ
ต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อยี่สิบห้า นะครับ
นัดต่อไปสาวไทยจะไปเจอกับรัสเซียครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนในเวลาบ่ายโมงนะครับ